คุณผู้ชมจากอุบัติเหตุที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเหมือนกันนะครับ
ว่าคนตายจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็ทางญาติของคนตายบอกว่าอย่าให้ลูกหลานของเขาตายฟรี
นั่นคือกรณีของทหารอากาศขับรถฝ่าไฟแดงไปชนรถจักรยานยนต์ของนักศึกษา
จนทำให้นักศึกษาเสียชีวิตไปสองศพแล้วก็มีบาดเจ็บไปอีกหนึ่งรายนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้มีการเปิดเผยคลิปจากกล้องหน้ารถของตำรวจนายหนึ่ง
ที่ติดอยู่ตรงแยกไฟแดงนั้น
และเผยเห็นอุบัติเหตุแต่มันจะมืดนิดหนึ่งนะฮะให้คุณผู้ชมดูกันครับ
สงสารน้องเขามากครับคนหนึ่งแขนขาดครับ
ได้ไงวะไฟแดงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี่ โอ้ย ใครใครขับวะ พี่พี่เมาปะนี่ครับ เมาป่ะครับ พี่ขับมาได้ไงนี่ร้อยสี่นี่ไฟแดงเมื่อกี้นี่ เมาครับ บัวเรือ คุณผู้ชมฮะจากที่เห็นในคลิปนะฮะนี่คือคลิปขณะที่

ต้องเอามาตรวจสอบนะฮะเพราะว่าในคลิป

แล้วคนที่ขับชนก็คือคนที่เป็นทหารอากาศนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งกว่าของคืนวันที่สามเมษายน
เกิดขึ้นกลางสี่แยกบ้านธาตุอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ที่แน่คือเห็นว่ารถกำลังติดไฟแดงกันอยู่
แต่ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งพุ่งตรงออกไปเลยนะครับทั้งที่ยังเป็นไฟแดง
ทำให้ชนรถจักรยานยนต์แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
และสุดท้ายกลายเป็นผู้เสียชีวิตเป็นนักศึกษาสาว
ส่วนอีกคนบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งนะครับ
ทหารอากาศยศพันธาอากาศเอกขับรถเก๋งสีขาว
ขับมาด้วยความเร็วสูงชนกับรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาสาว
ที่ซ้อนกันมาสามคนนะครับเป็นเหตุให้นักศึกษาสาวสองคนเสียชีวิตทันที
ก็คือนางสาวนัทพรและก็นางสาวกัญญารัฐ
ทั้งคู่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับใกล้จะศึกษาจบแล้วเพราะเรียนอยู่ปีสี่แล้วนะ
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะก็คือนางสาวจันจีราอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ทางแม่แล้วก็ญาติญาติของนางสาวกัญญารัฐ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาเชิญดวงวิญญาณ
ตรงจุดที่เกิดเหตุท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจนะครับ
แม่ของนางสาวกัญญารัฐเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้
กับการสูญเสียในครั้งนี้เพราะลูกสาวเป็นความหวังของครอบครัว
กำลังจะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนคร
ในปีนี้อยู่แล้วเพราะน้องอยู่ปีสี่แล้วนะฮะ
แต่ต้องมาด่วนจากไปซะก่อนก่อนเวลาอันควร
ซึ่งขณะนี้คู่กรณีเองยังไม่เคยมาพูดคุย

ทางครอบครัวบอกว่าจะยังไม่เผาศพ
กว่าจะมีผู้ออกมารับผิดชอบ
แล้วก็ขอความเป็นธรรมอย่าให้ลูกสาวตายฟรีนะครับ
เรื่องนี้นะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลนะครับ
เนื่องจากพยานผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็เพื่อนของผู้เสียชีวิต
ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม

โดยบอกว่าทหารอากาศซึ่งเป็นคนขับรถเก๋ง
ไม่ยอมให้ปากคำกับตำรวจ
ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
แล้วก็จะขอจ่ายเงิน ห้าพัน บาทเป็นค่าทำศพเท่านั้นนะครับ

ไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องคดี
กับทางภูมิกับการสพเมืองสกลนครนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพุทธนันอำพันธ์
ภูมิกับการบอกว่าอ้าว เดี๋ยวแถลงข่าวเลย
แถลงข่าวด่วนสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยภูมิกับชี้แจงบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
พนักงานสอบสวนออกปฏิบัติหน้าที่ทันทีครับ
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุคนขับรถรายนี้
ก็คือพันธาอากาศเอกธีรศักดิ์อายุ สี่สิบเก้า ปี
มาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ทันที
ซึ่งผลผลมันออกมาพบปริมาณแอลกอฮอล์แค่ ยี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ฟังเสียงของภูมิกับในการชี้แจงเรื่องนี้นะครับ

ส่วนการแจ้งข้อหานี้ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับ
แล้วก็ฝากทาง พี่น้องประชาชนนะครับที่ประสบเหตุวันนั้น
ที่ว่าได้ทำการถ่ายคลิปไว้นะครับขอให้ส่งคลิปนั้น
พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ก็ร่วมกับแพทย์ ประจำโรงพยาบาล
ทำการชันสูตรพลิกศพนะครับ
แล้วก็ได้นำผู้ขับรถยนต์คันเกิดเหตุนะครับ
มาตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ทางภูมิกับก็เลยบอกว่ายังไม่แจ้งข้อหา

ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นคลิปจริงมีสองคลิปนะ
คลิปของคนที่ขับรถผ่านไปเส้นทางนั้นแล้วก็ลงมาจากรถ
เพื่อไปถ่ายทั้งคนบาดเจ็บแล้วก็ถ่ายทหารอากาศ
ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปหน้ารถ

คือรถของตำรวจที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยกนี้พอดี
เขาจอดอยู่เลนขวาแล้วเขาก็เห็นจากกระจกข้างแล้วล่ะ
ว่ามีรถของทหารอากาศขับมาเลนกลาง
แล้วก็ไม่ยอมหยุดรถในขณะที่เป็นไฟแดงอยู่
คลิปเมื่อกี้คือคลิปล่าสุดในการที่เจ้าหน้าที่
ก็เอามาประกอบสำนวนคดีด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องการรับผิดชอบของคู่กรณีก็คือของทหารอากาศลายนี้นะฮะ
ภูมิกับการสพเมืองสกลนคร
ก็ชี้แจงบอกว่าเป็นสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย
ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ซึ่งมีขั้นตอนในการดำเนินการอยู่แล้ว
หากตกลงกันไม่ได้ก็สามารถใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องกันต่อไป
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยบอกว่าท่านภูมิกับ
ท่านยังตอบไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก
หนึ่งถ้าท่านตอบว่าคนขับรถที่เป็นทหารอากาศเนี่ย
ปริมาณแอลกอฮอล์ไม่ถึง ไม่ผิดกฎหมายในเรื่องของเมาแล้วขับ ค่ะ
แต่เรื่องคดีอื่นเช่นขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายท่านแจ้งข้อหาหรือยัง
ถูกต้องไหมนะครับหรืออะไรทำให้เสียทรัพย์อะไร
ท่านแจ้งข้อหาไปหรือยังเพราะว่าถ้าแจ้งข้อหาตรงนั้นเนี่ย
มันถึงจะนำไปสู่การเรียกร้องค่าเสียหายอะไรกันได้
เรื่องนี้ยังคงต้องตามกันต่อ
รวมถึงนักศึกษาซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตาย
เขาบอกว่ายังไม่อยากให้เขาเรียกจบกันตรงนี้

นี่ไงก็เลยบอกว่าให้ตามคดีนี้ด้วย
เพราะว่าอยากให้ความเป็นธรรมกับทางครอบครัวผู้ตายด้วยเนี่ยนะคะ